คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของเรื่องเบาในสถานการณ์โควิดกันบ้าง
หนูน้อยสามคนนี้นะออกจากโรงพยาบาลหลักมาแล้ว

พอพยาบาลเนี่ยเปิดเพลงแรปมันนะ
หนูออกกำลังกายหน่อยออกกำลังกายแบบนี้
เดี๋ยวลุงกับป้าสามคนที่หน้าจอจะออกกำลังกายตามด้วย
ยาบาลเปิดเพลงค่ะเด็กออกกำลังกายใหญ่แล้วค่ะ
มีความสุขแฮปปี้หลั่นล้าเอาแม่กระหนุกด้วย
ห้ามเปิดเพลงช้านะเด็กเต้น

ตัวเล็กสุดก็เอาลูก นั่นคือแบบสามคนแม่ลูกเหมาไว้ อ่าสนุกเขา

นี่คือสีสันน่ารักจากโรงพยาบาลสนามอาคารยิมเนเซียม
สนามกีฬาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงานะครับ
คือพยาบาลที่ดูแลเด็กเปิดเพลงช่วงสี่โมงครึ่งตอนเย็นนะฮะของทุกวัน
เพื่อให้ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าได้ออกกำลังกายตามที่ตัวเองชอบ
ก็มีหนูน้อยสามคนมีแม่เฝ้าอยู่ด้วยนั่งเล่นกันอยู่
พอพยาบาลเปิดเพลงเท่านั้นแหละหนูน้อยสามคนก็ลุกขึ้นเต้นอย่างสนุกสนานนะครับ
แม่ก็อดไม่ไหวก็โยกตามลูกไปด้วย
ก็เป็นภาพน่ารักนะครับพยาบาลเนี่ยแอบดูอยู่ทางกล้องวงจรปิด

เป็นผู้ป่วยที่ไม่แสดงอาการจากคลัสเตอร์แพร่ปลาคุระบุรี

สำหรับโรงพยาบาลสนามอาคารยิมเนเซียมสนามกีฬาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงานะครับ
ขณะนี้มีผู้ป่วยรวม ยี่สิบห้า รายเป็นชาย สิบเจ็ด รายนะครับ แล้วก็หญิง ห้า ราย แล้วก็เด็กอีก สาม รายครับ ครับ